ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวชาวโปรตุเกสอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เธอเนี่ยตกจากดาดฟ้าชั้นหกของโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่แถวบางรัก
ทีนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนเลยนะคะว่าเนี่ยเธอขึ้นไปบนดาดฟ้า
เพื่อที่จะไปเล่นโยคะบนดาดฟ้า
ก่อนที่จะกระโดดลงมาทีที่ตำรวจเองก็ยังเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
การเสียชีวิตครั้งนี้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่คุณผู้ชมคะ
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาก็นำอุปกรณ์ไปตัดลวดหนาม
ที่ไปเกี่ยวร่างของหญิงสาวชาวต่างชาติเอาออกมา
เพื่อที่จะนำศพลงมาจากกำแพงค่ะ
หลังเธอตกลงมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตบางรักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งจุดดังกล่าวเป็นพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็ล้อมด้วยรั้วสังกษี
โดยบนแนวกำแพงนี่มีการติดลวดหนามซึ่งมีความคม
ก็ทำให้การนำร่างเนี่ยออกมาอย่างยากลำบากค่ะ
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อกล้ามสีเทากางเกงขาสั้นสีชมพู
รั้วลวดหนามเกี่ยวที่บริเวณเส้นผมแล้วก็เสื้อห้อยอยู่เหนือพื้น
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปพบว่ามีบาดแผลอยู่ทั่วแผ่นหลังเลยค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากการเสียเลือดเป็นเวลานานค่ะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือนางสาววีร่ามาเซียรัตรีโจ้นะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
สอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่กับพี่สาว

แล้วก็อย่างที่คุณมนฤดีบอกตอนตีห้าเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพผู้ตายเดินขึ้นไปเล่นโยคะบริเวณดาดฟ้าชั้นหกของโรงแรมได้
แล้วก็เห็นเป็นภาพว่าปีนรั้วลูกกรงกระโดดลงมาสู่พื้น
แล้วก็ห้อยอยู่ในสภาพที่คุณผู้ชมเราเซ็นเซอร์ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องเชิญพี่สาวของผู้ตายเนี่ยมาสอบสวนถึงสาเหตุอีกครั้ง
ตกลงแล้วมันคือการพลัดตกหรือว่าตั้งใจกันแน่

เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการส่งศพเนี่ยไปชนะสูตร
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ

เพื่อรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศโปรตุเกสต่อไปค่ะ